หลายคนนะเดี๋ยวนี้ที่เราอ่านข่าวกัน

ไปทำร้ายคนที่เขามาต่อว่าอีก

ผู้โดยสารไปต่อว่าตำหนิ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือชกหน้าผู้โดยสารค่ะ

พี่พี่ผมขอ ปล่อยปล่อยป้าป้าขอขอป้า
แล้วยังไงคุณทิ้งออกไปข้างนอกทำไม เอาเอาเอาเอาแล้วเอาเอา อะไร เละเทะค่ะ คือถ้า คือจริงๆป้าก็ก็ขึ้นนะฮะ
ถึงจะเห็นเซ็นเซอร์แต่ก็จะเห็นว่ามีการจิกหัวกันเลย

คนขับรถเมย์เนี่ยเอามือถือมาถ่ายหน้าป้าไงป้า
ก็เลยคืออันนี้ที่เรียกป้านี่คือเรียกตามคนในคลิปนะ

ว่าลูกสาวถูกคนขับชกหน้าจนบาดเจ็บ

วีรพงศ์สุขใจอายุสามสิบสองปีค่ะ

ไปทำร้ายร่างกายผู้โดยสารนะคะ

วันนี้เขาก็เลยมาพร้อมกับนายนัทพงศ์อนันต์ภัยทูล

นายสมชัยรากแก้วหัวหน้าฝ่ายตรวจการ

แล้วก็เอาภาพกล้องวงจรปิดคลิปนี้แหละค่ะ

นายวีรพงศ์เนี่ยก็ยกมือ

เขาบอกว่าวันนั้นน่ะฝนมันตก

เขาแค่หยิบมือถือขึ้นมาเพื่อต้องการจะเปิดเพลงฟังเฉย

คลายเครียด แต่นายนัทพงศ์อะค่ะต้นสังกัดก็บอกไปว่า
คลายเครียดหรืออะไรก็แล้วแต่การกระทำนี้ถือเป็นความผิดที่ชัดเจน
มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนความผิดแล้ว
โทษสูงสุดมีตั้งแต่ตักเตือนภาคทันตัดเงินเดือนและให้ออกรวมถึงไล่ออก
นายสมชัยราชแก้วหัวหน้าฝ่ายตรวจการกรมการขนส่งทางบก
ที่เดินทางมารับตัวนายวิรพงศ์ก็ตั้งข้อกล่าวหา
ขณะปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ขับรถโดยสารใช้โทรศัพท์
ก็เลยปรับในอัตราที่สูงสุดไปเป็นเงิน ห้าพัน บาท
และข้อกล่าวหาเนี่ยนะคะก็เป็นโดนข้อกล่าวหาการกระทำอันก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้โดยสาร
โดนพักใช้ใบอนุญาตสองเดือนและต้องเข้าไปอบรมที่กรมการขนส่งทางบกสามชั่วโมง
ก็คือปรับไปห้าพันยึดใบขับขี่สองเดือนคือขับรถไม่ได้
ใช่ค่ะ แล้วก็อบรมมารยาทต่อ
เป็นไม่มีสติอารมณ์ชั่ววูบเนี่ยกลายเป็นแบบมีแต่เรื่องเสียกับเสียนะคะ
จิกหัวกันต่อยกันตบกันนะครับมีสตินิดนึง